กันหน่อยนะคะเหตุคนร้ายจับตัว
นักธุรกิจชาวไทยเรียกค่าไถ่ห้าล้านบาท
ขณะที่นักธุรกิจรายนี้กำลังเดินทางไปที่สปปลาว
ตอนนี้บรรดายญาติญาติแล้วก็ครอบครัวของคนที่หายตัวไปเนี่ย
ทำหนังสือไปที่อำเภอเชียงแสน
ขอความช่วยเหลือกับทางการลาวต่อไป
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมจริงเนี่ยนะคะ

คือนางศรีวันวงใหญ่อายุสี่สิบห้าปี

เป็นคนที่ถูกคนร้ายจับตัวไปเรียกค่าไถ่ห้าล้าน
ขณะที่ข้ามไปที่เมืองต้นพึ่ง

ครั้งนั้นไปพร้อมลูกสาวแล้วก็ลูกชายนะคะ
เดินทางเข้าพบนายประสงค์ล่าอ่อน
ในอำเภอเชียงแสนที่ห้องประชุมบน

นางศรีวัลพันรยาเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้สา
มีเดินทางข้ามแม่น้ำโขงจากจุดผ่านแดนถาวรสามเหลี่ยมทองคำ
ช่วงประมาณสิบนาฬิกาไปยังท่าเรือคิงโรมันเมืองต้นพึ่ง
แขวงบ่อแก้วสปปลาวไปทำไม
ไปดูโรงฆ่าสัตว์ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง

ลูกสาวได้รับข้อความและคลิปวิดีโอ
ซึ่งภาพที่ลูกสาวได้รับเป็นภาพของนายสิงแก้ว
ภาพของพ่อเนี่ยถูกคนร้ายยิงได้รับบาดเจ็บที่ต้นขาขวา
และมีรอยเลือดติดอยู่ที่กางเกง
นี่เป็นภาพนะภาพคลิปที่ลูกสาวได้รับ
ก็คือเป็นภาพที่คุณพ่อที่ชื่อว่านายสิงแก้วเนี่ยมีเลือดออกมาข้างแว่นนะ
ด้านขวาเนี่ยนะคะจะเห็นเลือดรอยเลือดแบบนี้นะ
และอีกหนึ่งภาพเมื่อสักครู่นี้ก็คือที่บริเวณกางเกงขาด้านขวา
มันขาดขาดอยู่ลักษณะถูกทำร้ายเนี่ยนะคะ
อกจากนี้ภาพที่บอกว่าตกใจมากที่สุดคือ
คนร้ายใช้ปืนจ่อศีรษะด้านหลังของพ่ออยู่
พร้อมข่มขู่เรียกค่าไถ่ให้ครอบครัวโอนเงิน ห้า ล้านบาทเข้าบัญชีธนาคาร
ที่มีชื่อว่านายอนัญฉายแซ่โฮง
ข้อความถ้าเธอแจ้งตำรวจฉันจะฆ่าเธอ
อ่านี่เป็นข้อความที่เขาส่งมาแบบนี้เนี่ยนะคะ

ส่วนช่วงบ่ายนางสาวโรสลินวงใหญ่ลูกสาวของนายสิงแก้วเนี่ย
เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจภูทร
เชียงแสนแล้วก็เอาหลักฐานเนี่ย
เป็นภาพเป็นคลิปไปมอบให้กับพนักงานสอบสวนนะคะ
มาจนถึงช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะนายประจนปรัชสกุล
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายทราบเรื่องแล้ว
สั่งการให้นายประสงค์ล่าอ่อนในอำเภอเชียงแสนพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้และประสานกับทางเจ้าเมืองต้นพึ่ง
สปลาวขอความช่วยเหลือต่อไป
นายอำเภอเชียงแสนเปิดเผยว่าหลังจากที่ได้ติดต่อ
ขอความช่วยเหลือไปยังทางการแล้วเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่นะคะได้ไปนำตัวนายสวาสตร์
นายสวาสตร์เป็นคนขับรถเนี่ยนะคะคนขวานะเสื้อสีเทาเนี่ยนะ
ชื่อว่านายสวาสตร์นะคะนายสวาสตร์เนี่ยเป็นคนขับรถที่พานายสิงแก้ว
สิงแก้วคือคนด้านซ้ายสวมแว่นเนี่ยนะไปที่โรงฆ่าสัตว์
เพราะว่ามีนัดจะไปดูโรงฆ่าสัตว์กำลังเกาะสร้างอยู่เนี่ยนะคะ
ไปกันสองคน จนทราบว่า คนขับให้การแบบนี้นะ
ขณะขับรถมารับนายสิงแก้วพร้อมกับนายจุ๋มนายจุ๋มเป็นนักธุรกิจชาวจีน
เดินทางไปดูการก่อสร้างโรงฆ่าสัตว์ซึ่งอยู่ระหว่างเมืองต้นพึ่งกับบ้านห้วยทราย
ขณะเข้าเขตบ้านร่มเย็นมีรถของคนร้ายค่ะ
ขับตามประกบเลยนะใช้ปืนจี้บังคับนำตัวนายสิงแก้วไป
คนขับให้การแบบนี้และล่าสุดเช้าวันนี้
ครอบครัวในสิงแก้วพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จากด่านตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสน
เชียงราย นั่งเรือข้ามแม่น้ำโขงไปพร้อมกับหนังสือของนายอำเภอเชียงแสนไปพบกับนายชัยเสถียรเหรียญศักดิ์เป็นรองเจ้าเมืองต้นพึ่ง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทางการลาวขอความช่วยเหลือต่อไปนะคะ ส่วนสาเหตุที่ถูกจับเรียกค่าไถ่ครั้งนี้เบื้องต้นเนี่ย
ทราบว่านายสิงแก้วติดหนี้การทำธุรกิจกับชาวจีนอยู่
ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำตาลทรายค่าน้ำตาลทรายที่ติดอยู่

อกจากนี้มีหนี้ค่ากล้าไม้อีกนะคะสามแสนบาท
อันนี้เป็นปัญหาของเขานะยังไม่ได้สรุปว่ามันเกิดจากเรื่องนี้นะคะ
นอกจากนี้ล่าสุดเนี่ยโรงฆ่าสัตว์ก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับการลงทุนก่อสร้าง
ร่วมกันด้วยระหว่างนายสิงแก้วกับนักธุรกิจชาวจีนค่ะ
เดี๋ยวเราติดตามกันต่อให้นะคะสำหรับคดีนี้ค่ะ